อบต.

พี่ลิงและน้องเชียร์แขกรับเชิญสาวสวย
จะพาคุณผู้ชมมายนวิถีชีวิตของชาวล้านนา

แต่คุณจะแปลกใจถ้าหากรู้ว่าที่นี่คือ
จังหวัดราชบุรี
มาสนุกสนานกับภารกิจที่น้องเชียร์

เพื่อศักดิ์ศรีกับการยิง ยิง แล้วก็ยิง
พร้อมกับวิ่งแล้วก็สอย
และห้ามพลาดกับการรวมพลกันสามัคคีลำเลียงไข่
สถิติเก่าจะถูกทำลายลงที่นี่หรือไม่
ติดตามชมกันให้ได้วันอาทิตย์นี้สี่โมงเย็น

อีกครั้งวันอังคารบ่ายสามโมงนะเจ้า